แต่ว่านี่ฮะล่าสุดเนี่ย บอกว่าเสียแป้งเนี่ยเขามีตะกรุดรุ่นเสือกลับใจด้วยนะฮะ
ไม่ใช่แค่พระเครื่องนะฮะมีตะกรุดด้วย
เราก็ไปดูว่าเอ๊ะตะกรุดแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ

เสือหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับท่านจ้าวาดวัดในเตาที่จังหวัดตรังนะฮะ
บอกว่าเสียแป้งเนี่ยนี่ที่คล้องอยู่เนี่ย
นั่นคือบูชาตะกรุดรุ่นเสือกลับใจนะครับ
ที่วัดถ้ำพุทธโกศีนะฮะหรือว่าวัดในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
เจ้าวาดวัดนะครับพระครูรัตนสิกขาการนะครับ
ท่านบอกว่าตะกรุดรุ่นเสือกลับใจเนี่ย
ถูกสร้างขึ้นเมื่อต้นปีหกห้านะครับ

ที่ตอนนี้เป็นนักโทษชายหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
แคล้วคลาดจากการไล่ล่าก็เนื่องจากตะกรุดนี้ หรือเปล่า
พุทธคุณของตะกรุดรุ่นเสือกลับใจนะครับ จะเป็นยัน ทมพร เป็นยันทมพรมสอนนะฮะ
มหามงคลเก้าของหลวงปู่แสง อดีตจ้าวาดวัดในเตา
เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของทางภาคใต้ พุทธคุณครอบคลุมทุกอย่างนะครับ
ทั้งเรื่องคงกระพันชาตรีมีเมตตาที่สำคัญคือคนที่บูชาเนี่ย
ต้องถือหลักศีลห้าด้วยนะ ไม่รู้เสียแป้งยังถือศีลห้าอยู่หรือเปล่านะ
นี่นะ ขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าวาดนะครับบอกว่า
ตะกรุดรุ่นเสือกลับใจเนี่ยสร้างแล้วก็ปลุกเสก
แล้วก็แจกจ่ายให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาประมาณร้อยกว่าชุดนะครับ
มีเนื้อทองเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดง เหตุผลที่จัดสร้าง
แล้วก็ตั้งชื่อเสือกลับใจเพราะมีลูกศิษย์เป็นลูกบุญธรรม
เป็นผู้ริเริ่มในการจัดสร้าง ประกอบกับสอทัก
คนนี้เคยผ่านชีวิตมาก่อน จึงได้ตั้งชื่อรุ่นให้ว่ารุ่นเสือกลับใจ
ก็เลยอยากให้ลูกศิษย์ที่หลงผิดเนี่ยได้กลับใจ พอสร้างเสร็จสอทักษิณก็เอาไปแจกจ่ายกับพรรคพวกเพื่อนฝูง
ซึ่งเสียแป้งเองก็ได้ไปด้วยนะฮะเป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะครับรุ่นเสือกลับใจ
พระอาจารย์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับเสียแป้งแค่ผิวเผินนะฮะเพราะเสียแป้งเคยมากราบครั้งหนึ่งแต่นานมาแล้วนะครับ
แต่เชื่อว่าเสียแป้งเองก็เป็นสิทธิ์มีครูเพราะว่าเขาเคยบวชที่วัดเขาอ้อพัทลุง
การที่เสียแป้งหนีรอดได้นานขนาดนี้ เชื่อว่าไม่ใช่เพราะตะกรุดนะฮะ
แต่เป็นเพราะว่าชำนาญเส้นทางป่าเขามากกว่าเนื่องจากเสียแป้งเคยอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตในเทือกเขาบรรทัศน์มาก่อน
พระอาจารย์ยังบอกว่าก่อนหน้านี้เจิมเซ่งเอียดหรือว่ารู้จักในนามจอมโจรไข่หมูก
อดีตมือฆ่าสามสิบสองศพที่สามารถหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้นานกว่าสามปี
ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ก็ได้ติดตัว ได้ได้มาขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ผ่านพระอาจารย์เช่นกัน
เลยอยากบอกเสียแป้งว่าพระอาจารย์เนี่ยขอบินทบาทออกมามอบตัวดีกว่า
ขอให้มีลมหายใจสามารถกลับตัวกลับใจได้เป็นคนดีดีกว่า
อยากให้เสียแป้งระลึกถึงครูบาอาจารย์สายเขาอ้อ
สำหรับตะกรุดเสือกลับใจที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เนี่ย
อาตมาภาพได้จัดสร้างเมื่อหลายปีก่อน

ก็ได้แจกจ่ายกันไป
ทำโอกาสที่ลูกศิษย์มาเยี่ยมเยือน
เสียแป้งได้ไปก็คือเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงที่ที่ที่ที่เขาใช้อยู่

ก็ยาก ที่จะติดตาม
เพราะเหตุเขาเป็นคนชำนาญ
ในเส้นทางในพื้นที่ตรงนั้น
ส่วนหนึ่งอาตมาคิดว่าก็เป็นส่วนประกอบหนึ่ง
ที่เขาอยู่รอดปลอดภัยมาได้

เจ้าหน้าที่บ้านเมือง
ส่วนคนที่บอกว่าชื่อสอทักษิณที่เป็นฉายาเนี่ยนะฮะเป็นรองประธานฝ่ายประสานงานสมาคมพระเครื่องสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับ
เป็นชาวนครศรีธรรมราชนะฮะคุณพิเชษแก้วสามดวงอายุห้าสิบสี่ปีนี่นะฮะ
บอกว่าเป็นคนชวนผู้คนหลากหลายอาชีพ ให้มาเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ที่วัดในเตานะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกนักเลงที่ใช้ชีวิตแบบนอกกรอบนะฮะเพื่อให้พระอาจารย์เนี่ยช่วยให้สติ
แล้วก็เปลี่ยนชีวิตให้พบทางที่ดีขึ้น ส่วนที่เคยพาเสียแป้งมาเนี่ยคือไม่ขอตอบเรื่องนี้ก็แล้วกัน
แต่ที่ผ่านมาเท่าที่รู้เนี่ยก็คือเสียแป้งพกตะกรุดเสือกลับใจติดตัวไว้ตลอดเวลาจริง